หน้าหนาวแล้วหลายคนก็เลือกขึ้นเหนือ

ถ้าไปอีสานผมแนะนำพวกอาหารอีสานแซ่บรับหน้าหนาว
ซึ่งมีอะไรให้ได้ทานบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับหน้าหนาวมาเยือนแล้ว
ใครกำลังหนาวอยู่ เราจะชวนไปทำอะไร
เหงื่อซึมเพื่อคลายหนาวกัน
กับการพาไปเปิบเมนูอีสานรสแซ่บรับลมหนาว
ว่าแต่จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
มาที่เมนูแรกกับเมนูตำขนุนรสแซ่บ
แซ่บขนาดไหนไปชิมกันเลย

ตาแซ่บคักๆเด้ดูไปก็น้ำลายสอไปนะครับ
นี่แหละคือเมนูสุดแซ่บที่มีชื่อว่าตำขนุน
หรือในภาษาอีสานเรียกว่าซุปบักมี่นั่นเอง
วิธีการทำก็แสนจะง่ายเพียงเรานำขนุนอ่อนมาหั่นเป็นชิ้น
ก่อนจะนำไปต้มในน้ำเดือดเพื่อให้ขนุนนิ่ม
จากนั้นก็นำขนุนไปปอกเปลือกให้เรียบร้อย
ต่อจากนั้นก็นำพริกและหอมแดงไปย่างไฟให้หอม
แล้วก็เตรียมปลาทูแกะเนื้อเอาไว้ให้พร้อม
จากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างใส่ครก
แล้วตำให้ละเอียดปรุงรสให้นัวตามชอบ
เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตำขนุนหรือซุปหมักมี่
สุดแซ่บแสนอร่อยเอาไว้ทานแล้ว
โดยเมนูนี้คนอีสานนิยมนำมาทานคู่กับข้าวเหนียวร้อน
ยิ่งทานในช่วงหน้าหนาวแล้วก็บอกเลยว่าฟินอีหลี
เพราะความเผ็ดร้อนจากเครื่องสมุนไพรที่นำมาตำจะทำให้เหงื่อซึม
ซึ่งช่วยแก้หนาวได้เป็นอย่างดี
มาต่อกันที่เมนูที่สองกับน้ำพริกแมงจีปม
แสนอร่อยจะแซ่บนัวขนาดไหนไปชิมกัน

ว้าวเห็นแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียว
นี่คือเมนูเด็ดรับหน้าหนาวที่มีชื่อว่าน้ำพริกแมงจีโป่มนั่นเอง
ซึ่งแมงจีโปมมีชื่อในภาษากลางก็คือ

โดยเราจะมีโอกาสได้กินแมงชนิดนี้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
นั่นก็คือช่วงฤดูหนาวแบบนี้แหละครับ
วิธีการหาแมงจีโปมก็แสนจะง่าย
เพียงเรานำจอบไปขุดดินที่มีร่องรอยการขุดของแมงชนิดนี้
จากนั้นก็ขุดดินลึกลงไปประมาณสิบห้าเซนติเมตร
เพียงเท่านี้ก็จะได้แมงจิโปมมาทำน้ำพริกแล้ว
การทำน้ำพริกแมงจีโปมก็ไม่ยากเลยครับ
เพียงเรานำจิ้งหรีดที่จับมาได้ล้างน้ำให้สะอาด
จากนั้นก็นำไปทอดให้กรอบ
ก่อนจะนำไปใส่ครกใส่เครื่องตำน้ำพริกและปรุงรสตามชอบ
เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกแมงจีโป่ง
ถ้วยโตแสนอร่อยไว้ทานคลายหนาวแล้ว
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของเมนูอีสานสุดแซ่บที่เรานำมาฝากครับ